คุณผู้ชมคะไฟไหม้ที่สงขลา ไม่มีคนเสียชีวิตครับ

เหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตคารถกระบะเลย
เพราะว่าอดีตสามีจะมาง้อขอคืนดีกับอดีตภรรยา
แต่ทีนี้อดีตภรรยาไม่ยอมคืนดีด้วยค่ะ
แล้วอดีตภรรยาเนี่ยนะเพิ่งแต่งงานกับสามีคนใหม่ได้อาทิตย์กว่าเอง

และเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยนะคะคนที่เสียชีวิตนี่คือสามีใหม่
ส่วนอดีตภรรยาได้รับบาดเจ็บนะคะ
ตำรวจภูทรควนขนุนจังหวัดพัทธลุง
ก็ไปตรวจสอบเหตุมีการยิงกันเสียชีวิต
บนถนนในหมู่บ้านสายบ้านสายโกบวัดล้อตำบลชมวง
ในที่เกิดเหตุค่ะก็ไปเจอรถคันนี้คุณผู้ชม
เป็นกระบะอีซูซูสีน้ำเงินตอนครึ่ง
จอดอยู่สภาพที่กระจกหน้าฝั่งคนขับเนี่ยแบบนี้เลยค่ะ
มีรอยกระสุนสองรู
แล้วก็ด้านข้างมีรอยถูกทุบด้วยของแข็งบริเวณรถ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบก็ไปเก็บปลอกกระสุนปืน

ไปเจอคนเจ็บคือนายสารวุฒิศรีนุ่นอายุสี่สิบปี
และนางรัตนาคงหนูอายุ สามสิบสอง ปี

ก็ถูกเจ้าหน้าที่กู้ชีพนำส่งโรงพยาบาลควนขนุน
แต่ว่านาย นายสารวุฒิเนี่ยนะคะ ที่ถูกยิงเข้าบริเวณลำตัว
แล้วก็แขนสี่แผลเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ส่วนนางรัตนาล่าสุดจากการตรวจสอบของทีมข่าวอาการปลอดภัยแล้วนะคะ
จากการสอบสวนเบื้องต้นก็ทราบว่ามือปืนเนี่ย
เป็นสามีเก่าของนางรัตนาชื่อว่านายเกรียงไกร
คชพันธ์อายุสามสิบสี่ปี
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะนายเกรียงไกรและนางรัตนาเนี่ยเขาก็อยู่กินกัน
มีลูกสาวสองคน คือเจ็ดขวบกับสี่ขวบ
แล้วเมื่อประมาณสัก ห้าถึงหก เดือนก่อนเนี่ย
นางรัตนาก็ขอเลิกกับนายเกรียงไกร
บอกว่านางเกรียงไกรไม่ช่วยทำมาหากิน
พอเลิกกันปั๊บนายเกรียงไกรก็ไม่ท้อค่ะ
พยายามง้อตลอดเลยแต่ก็ไม่เป็นผล
เพราะว่าทางฝั่งนางรัตนาไม่ยอมคืนดีด้วย
จนเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา
นางรัตนาไปแต่งงานกับผู้ชายคนใหม่

นายสารวุฒินี่เขาเป็นนุ่มพ่อม่าย
ก็แยกทางกับภรรยาคนเก่ามาประมาณปีนึง
ทีนี้นายสารวุฒิ เป็นคนที่เพื่อนบ้านรักใคร่
เขาเป็นคนพูดน้อยแต่เขาขยัน
แล้วนอกจากเขาจะกรีดยางในสวนยางพาราของตัวเองแล้ว
เขาก็จะไปทำงานพวกรับเหมาทำงานฝ้าเพดาน

ทีนี้หลังจากที่มีการแต่งงานกัน
กับนายสารวุฒินางรัตนานำสินสอดจากการแต่งงาน
ไปซื้อไปซื้อโคกระบือมาเลี้ยงสองตัว
ในวันเกิดเหตุนะคะก็คือช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม
นายเกรียงไกรเนี่ยนะตามไปหาอดีตภรรยา
แล้วก็นายสารวุฒิสามีใหม่

ทีนี้นายเกรียงไกรที่เป็นสามีเก่าก็โมโหสิคะ
ใช้ปืนยิงขู่เป็นการยิงขึ้นฟ้าสองนัด
แล้วก็ขี่รถออกมาจนมาเจอกับอดีตภรรยาคือนางรัตนา
อยู่กับสามีใหม่กำลังขับกระบะมา

ตะโกนบอกหยุดรถเดี๋ยวนี้นะ
แต่ว่านางรัตนาที่เป็นอดีตสามีเนี่ยนะ

เกรียงไกรบอกว่าให้หยุดแล้วก็ลงมาคุยกัน

ก็เลยทำให้อดีตสามีเดินเข้าไป
แล้วก็จ่อยิงสามีใหม่ผ่านหน้ากระจกรถ
ส่วนอดีตภรรยาก็ตกใจสิคะ

ก็โดนนายเกรียงไกรยิงเข้าไป

แล้วหลังจากนั้นนายเกรียงไกรก็ขี่มอเตอร์ไซค์

หลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะคะตำรวจก็ได้เร่งสอบปากคำ

แล้วก็เก็บรวบรวมหลักฐานพยานแวดล้อมต่าง

ออกหมายจับนายเกรียงไกรอดีตสามีที่ก่อเหตุ
แล้วนอกจากนี้เนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็ได้ปิดล้อมที่บ้านพัก
ของนายเกรียงไกรอดีตสามีแต่ก็ไม่เจอตัว
ตอนนี้ก็มีการกระจายกำลังออกติดตามทุกจุดเลย
คาดว่านายเกรียงไกรอดีตสามีจะหลบหนีไปกบดาน
แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่พบนะคะ

พบว่าอาวุธปืนที่นายเกรงไกรใช้ในการก่อเหตุ
เป็นปืนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ที่นายเกรียงไกรขโมยมาเมื่อสักเดือนก่อน
แล้วก็มีการแจ้งความเอาไว้แล้วที่สพควนขนุน
เพราะฉะนั้นตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่าง
การติดตามตัวนายเกรงไกรอดีตสามีนะคะ